มาดูคู่นี้กันบ้างดีกว่านะคะแม้ว่าจะเป็นรักนอกวงการ
แต่ความหวานเนี่ยต้องบอกว่าเลี่ยนอันดับหนึ่งเลยนะ
สำหรับหนุ่มเบสนะฮะแม้ว่าตัวเองเนี่ยเข้าวงการมาพักใหญ่แล้วแหละ

แต่ว่าเพิ่งมาดังเปรี้ยงปร่างเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาแล้วดังเป็นพลุแตกเลยทีเดียว
แต่ว่าความหวานกับสาวนอกวงการคบกันมาแปดปีไม่เคยปกปิดนะคุณ
พาล่าสุดเนี่ยพาไปสวีทกันที่ไต้หวันค่ะแต่ว่างานนี้จะหวานหรือว่าจะฮา
เพราะเห็นเมาส์มาว่าอากาศที่นู่นร้อนไม่ต่างจากเมืองไทยเดี๋ยวไปฟังเบสเล่าดีกว่าค่ะ
ไปกับแฟนครับแล้วก็กับเพื่อนด้วยที่แบบเป็นกรุ๊ปที่เที่ยวด้วยกันอยู่บ่อยอย่างนี้ครับ

อย่าเรียกว่าฮันนีมูนดีกว่า เรียกว่าไปเที่ยวกันเป็นประจำอยู่แล้วครับ

ก็ เราสวีทไหมล่ะคะมันเป็นเพื่อนกันนานมากเนาะ ใช่
มันก็สนุกครับสนุกมากกว่า
เอาไว้สนุกแหละไปกับแฟนเนาะ
มีอีกหนึ่งประเด็นที่เพื่อนร่วมสังกัดอย่างปันแล้วก็สายป่านค่ะ

งานนี้เบสขอแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างคะ
จริงผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ทำให้ทุกคนนะครับ
ที่ได้รับสินค้าที่มารีวิวก็ต้องดูมากขึ้นแหละครับ

มันก็อยู่ที่วิจารณญาณของคนที่เป็นผู้บริโภคด้วย
ผู้บริโภคเป็นผู้ตัดสินส่วนหนึ่ง
คุณมีหน้าที่ตัดสินในการเลือกซื้ออะไรเหมือนกัน
แล้วคนที่เป็นผู้ให้เขาเรียกว่าอะไรผู้โปรโมทอะไรอย่างนี้ก็
ก็ต้องมีจัญญาบันด้วยแหละผมว่านะ
คนขายเนี่ยก็ต้องมีจัญญบันในการเป็นคนขายด้วย
สินค้าดีต้องเอามาให้กับประชาชนด้วย
เพราะว่าเวลาคนเห็นดารารีวิวเนี่ยใจหนึ่งเชื่อไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะ

แล้วแต่ละคนก็มีชื่อเสียงเท่านั้นตอนแรกดูคนเดียวไม่เชื่อหรอก